เรื่องนี้ออกจะสยองนิดนะฮะ
แล้วก็ผู้เป็นแม่บอกว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ลูกสาวตัวน้อยอายุสามขวบเท่านั้นเอง
ไปเล่นน้ำท่วม และทีนี้แม่จะพาลูกไปอาบน้ำ ค่ะ
ปรากฏว่าถอดกางเกงเด็กออกมาเลือดเต็มเลยฮะ

นี่ฮะและนี่คือสาเหตุ
เลือดน้องไหลออกมาเยอะ

กับลูกสาววัยสามขวบของเธอ
หลังจากปล่อยลูกน้อยไปเล่นน้ำที่ท่วมขัง
ในพื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
โดยอีซ้อขยี้ข่าวสองเนี่ยเอามาโพสต์ต่อ
แล้วก็หยิบยกคำพูดของคุณแม่มาบอกกล่าวนะครับ
แม่บอกไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้น

เห็นมีเลือดเปลืออยู่เต็มกางเกงตกใจสิครับ
เปลืออยู่ช่วงบริเวณอวัยวเพศ
มีริ่มเลือดก้อนใหญ่ก็รีบทำความสะอาด
แต่เวลาเดียวกันยังมีเลือดที่ออกมาจากอวัยวะเพศเยอะขึ้น
สังเกตว่าน้องเริ่มตัวซีด
ซึ่งลูกสาวบอกว่าไม่เจ็บนะแต่ตัวซีดนะ
จากนั้นจึงรีบพาไปโรงพยาบาล
คุณหมอตรวจร่างกายของเด็ก
แล้วก็พบว่ามีปลิงตัวใหญ่เข้าไปเกาะอยู่ในช่องคลอดของน้อง
จึงได้รีบคีบปริงออกมา
คือจี้ก่อนนะต้องจี้ปริงให้มันตายก่อน
มันถึงจะคายออกมาจากการกัดการเกาะน้องเนี่ยนะฮะ
แล้วก็คีบมันออกมาตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วคุณ
นี่ตัวเบอร์เริ่มเลยเลือดเต็มเลย

น้องเนี่ยยังพอจะสู้ไหวนะครับชูสองนิ้วได้
นำเรื่องนี้มาบอกต่อเตือนผู้ปกครองคนอื่น
ไม่ควรให้เด็กลงเล่นน้ำท่วมที่มันน้ำท่วมขังอยู่นะครับ
อีซ้อขยี้ข่าวสองเอามาลงโอ้โหคนเข้าไปแสงความคิดเห็นเยอะเลย
บอกว่าไอ้คำเตือนที่ว่าปริงจะเข้าตามรูช่องคลอดรูทวารเนี่ย

สมัยเราเป็นเด็กบางคนมาแชร์ประสบการณ์ ค่ะ
สมัยเราเป็นเด็กเราก็โดนปริงควายเข้าทวาร
เราถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเด็กโอ้โหระหว่างทางเลือดออกตลอดเลย
ถึงโรงพยาบาลนะคุณหมอใช้เครื่องดูดจะให้มันออกมา
ดูดไม่ออกครับโอ้โหมันเกาะมันกัดหนึบเลย
เลือดออกเต็มเลยเลือดออกมากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วคุณหมอก็ออกมาพักแป๊บหนึ่งแล้วคุณหมอบอกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เผื่อว่ามันจะคลายคลายจากการกัดแล้วมันจะออกมา
เขาบอกว่าโชคดีนะปลิงมันปล่อยไงคุณ
ปล่อยจนหลุดออกมาได้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นสิ่งที่เขามีการเตือนภัยกันนะฮะ
ทีนี้ครับมีความคืบหน้าเพราะว่าทีมข่าวของเราสนใจเรื่องนี้
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์ต้องเตือนเด็กด้วยนะครับ
โดยทางผู้สิทธิ์ข่าวไปพบกับคุณแม่ของน้องวัยสามขวบนะครับ
ก็คือนางสาวพรสวรรค์แก้วปฐุม
อยู่ในพื้นที่ตำบลเจ้าเสด็จอำเภอเสนาจังหวัดพระนครสิทธิยา

มันเกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมช่วงเช้านะครับ
ซึ่งตอนนั้นมีน้ำมันล้นมาจากคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หนไหลท่วมบ้านเรือนประชาชน
ความสูงของระดับน้ำประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ
ลูกสาวไปนั่งยองเล่นน้ำเล่นอยู่ตรงนั้นแหละ
ก็แม่ก็คอยดูแลอยู่นะเล่นสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
ลูกสาวเล่นน้ำท่วมเสร็จแม่ก็พาไปอาบน้ำ
ตอนนั้นไม่เห็นตัวปริงนะอยู่ในอวัยวเพศหรือว่าอยู่ตามเนื้อตามตัวของลูกสาว
ลูกสาวก็ไม่ได้ร้องไม่ได้เจ็บอะไรนะครับ
แต่ทีนี้แม่ถอดกางเกงของลูกเพื่อที่จะอาบน้ำ
โอ้โหเลือดไหลจำนวนมากก็ตกใจรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเสนานะครับ
จากนั้นโรงพยาบาลเสนาก็ส่งต่อโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่รังสิต
เนื่องจากอุปกรณ์ทางการแพทย์ดีกว่า
ซึ่งทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้ทำการจี้ยิงตัวปลิงให้ตาย

ขณะนี้นะน้องก็ถูกรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วมีอาการปลอดภัยดี
แต่น้องมีอาการภาวะคุณ

คุณแม่บอกว่าฝากเตือนภัยไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับพื้นที่ที่มีน้ำท่วมนะ
ซึ่งมีน้ำท่วมใหม่หรือน้ำนิ่งมันจะมีปลิงหรือสัตว์ร้ายตามมาด้วย
พร้อมทั้งมีเชื้อโรคจึงแนะนำว่าไม่ควรปล่อยให้ลูกหลานไปเล่นน้ำเด็ดขาด
เพราะดีลูกสาวของเธอนะคือปลอดภัยคุณ
และไอ้ปริงมันไม่ได้มุดเข้าไปลึกกว่านั้นด้วยนะครับ